ไปดูเรื่องฮือฮาต่อไปดีกว่าเพราะว่าชาวบ้านเนี่ย
เขาไปเจอซากเรือโบราณค่ะฮือฮากันแน่นอนละงานนี้
ที่จังหวัดบุรีรำจ้านี่เป็นบรรยากาศการทำพิธีขอขมา
และอันเชิญเรือไม้ตะเคียนโบราณอายุหนึ่งร้อยปีนะคะ
ที่ชาวบ้านเนี่ยมาหาปลากันแล้วก็ไปพบอยู่ในคลองลำมาด
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าหนองอีโอกอะค่ะคุณแล้วก็เอาไปไว้ยังวัดชุมแสง
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านมากราบไหว้มาบูชากันตามความเชื่อ
ด้านนายสมุทรอิ้วชุมแสงนะคะกำนันตำบลทุ่งแสงทองท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีการพบเรือลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ
ก็เลยมาตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นเรือไม้ตะเคียนจริง
ซึ่งลอยอยู่จุดเดียวกันกับเมื่อหกปีที่ผ่านมา
โอ้โห คือฮาสิคราวนี้แล้วก็ยังมีเรื่องน่าประหลาดใจด้วย
เพราะว่าเรือลำแรกนะคะนายสมุทรเนี่ยก็เป็นคนมาขอขมา
นำเรือขึ้นมาไว้ที่วัดบ้านชุมแสงนะโดยใช้รถกระบะคันนี้คันนี้
คันนี้เลย ซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้ก็ยังเป็นรถคันเดิม
ก็เลยจุดทูปไหว้ซะเลย

มันอะไรมันอะไรคุณคุณข้องใจอะไรเนี่ย มันคุ้น

คุณคล่องใจอะไรฟังสิฟังให้จบสิ
คือรถคันนี้เป็นรถคันเดิมที่เคยไปขนเมื่อหกปีก่อนใช่ไหมคะ
ก็เลยเอารถกระบะคันนี้มาขนในครั้งนี้เหมือนเดิม
ชาวบ้านก็เลยโอ๊ยไปดูเรือตะเคียนแล้วจ้า
แล้วดูอะไร ดูรถนี่แหละ
ตรงนี้เห็นไหมทูบเทียนก็มาแหมแน่นเลย
ซึ่งหลังจากทำพิธีอันเชิญไปยังวัดแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีชาวบ้านแล้วก็บรรดานักเสียงโชค
นำทูบเทียนไปจุดกราบไหว้ขอโชคขอลาบกันนี่แหละ
กราบไหว้ที่เรือตะเคียนนะคุณผู้ชมคราวนี้นะ
ไม่ใช่ที่บริเวณทะเบียนรถแล้วนะ

เรือไม้โบราณที่พบลำแรกเนี่ยนะคะ
เป็นแม่พรายเงิน
และสำหรับลำล่าสุดเนี่ยเป็นแม่พรายทอง
ชาวบ้านก็เลยมีการทำพิธีอันเชิญไปไว้คู่กัน

เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้บูชากันตามความเชื่อนะคะ

ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ที่ยกมือเนี่ยนะไม่ใช่สาธุนะ ทำไมอะ?
แต่ขอร้องจริงคุณผู้ชมที่

อย่าลืมนะคะออกไปรวมตัวกันแบบนี้

แล้วที่สำคัญนะไม่สวมหน้ากากอนามัยอีก

ใช่เอาเว้นระยะห่างกันหน่อยแล้วกันนะแต่ว่า